มาดูเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
รวมทั้งการเตรียมความพร้อมก่อนการจัดทำประชามติ
นะครับเพราะว่าร่างสุดท้ายจะออกมา ยี่สิบเก้า มีนาคม
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาของการรณรงค์การทำประชามติครับ
ล่าสุดนี้แก้ไขหลักเกณฑ์สำคัญก็คือว่า
ให้นับจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์ออกมาใช้เสียงในการทำประชามติ
ถ้าเกิดว่าเกินเสียงข้างมากไปแล้ว
ตรงจุดนี้นับคะแนนแบบนี้
ใครมาใช้เสียงเท่าไหร่ก็ยึดจากเสียงข้างมาก
จากจำนวนที่ออกมาใช้เสียงประชามติ
รวมไปถึงแก้ไขเรื่องของรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับ
แล้วก็มีบางคนนั้นโจมตีเรื่องเกี่ยวกับการไม่นับคะแนนของการโหวตโน
รวมไปถึงการไม่ออกมาลงเสียงประชามติว่า
สิ่งที่รัฐบาลต้องการจะทำณขณะนี้
เหมือนกับว่าเร่งเพื่อให้ผ่านการทำประชามติครับ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
หรือว่ากรทนะครับกล่าวถึงมติของคณะรัฐมนตรีและคสช.
ที่ปรับแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้า
ว่าด้วยการทำประชามติว่าเป็นการแก้ไข
เพื่อให้เกิดความชัดเจนและทำให้หมดข้อถกเถียง
หลังจากลงประชามติและมีคะแนนออกมาแล้ว
โดยให้ใช้เสียงข้างมากของผู้ที่มาใช้สิทธิ์
และหากผู้ใช้สิทธิ์นั้นไม่ถึงร้อยละห้าสิบ
ของจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์ ก็จะไม่มีผลนะครับ
โดยทราบว่ารัฐบาลจะพยายามรณรงค์ให้ประชาชนออกมา
ใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดครับ

ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
กล่าวถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้า
ที่ให้สนชสามารถตั้งคำถามประชามติได้หนึ่งคำถาม
ซึ่งก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะมีการนัดประชุม
เพื่อหารือประเด็นการตั้งคำถามนะคะ
เนื่องจากตามขั้นตอนภารกิจแรกของสนช.
หลังจากนี้ก็จะต้องพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวก่อน
ในวิบสนชและการจะตั้งคำถาม
ต้องเห็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์ก่อนด้วยค่ะ
ขณะที่นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแก่นำพักชาติไทยพัฒนา
วันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยเรื่องของการแก้ไขคะแนนเสียงนะคะ
ก็บอกว่าก็เป็นเพื่อเพื่อเป็นบรรทฐานให้เกิดความชัดเจน

ส่วนที่กำหนดให้สนชตั้งคำถามประชามติได้
ก็ถือว่าเป็นการเปิดกว้างนำคำถามมาถามให้เกิดความชัดเจน
เพื่อเข้าใจตรงกันดีกว่าไม่ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตั้งคำถามเลย

ด้านนายสมบัติธำรงธัญวงศ์อดีตสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ก็เห็นว่าการกำหนดเงื่อนไขเสียงประชามติ
ที่ไม่นับเสียงโหวตโนและบัตรเสียของผู้มาใช้สิทธิ์
โดยหลักการแล้วไม่เป็นไปตามหลักสากลค่ะ

ล้านเนี่ยเป็นคนออกโหวตโนมาซะสามล้าน

คราวนี้ก็ไม่ใช่สามสิบห้าล้านแล้วมันเป็นเกินกึ่งหนึ่งของสามสิบสองล้าน

จะทำให้ผ่านง่ายขึ้นแต่เจตนารมณ์อย่างอื่นไม่ทราบนะ
เพราะเชื่อว่าจะได้รัฐบาลที่อ่อนแอ เป็นเหตุให้เกิดรัฐประหารอีกครั้ง และหากให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญมีมากจนเกินไป ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางการเมืองในที่สุดครับ